คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง

เพราะว่าเกิดเพลิงไหม้ใหญ่
น่าจะเกิดจากการปะทะกันในเมืองพญาตองซูของประเทศเมียนมา
ห่างจากชายแดนไทยไปแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะ
ชายแดนไทยเมียนมาตรงที่กาญจนบุรี
คุณผู้ชมฮะเพลิงโหมไหม้กระหน่ำแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับชายแดนไทยเมียนมา
ที่บ้านพระเจดีสามองค์หมู่เก้า
ตำบลหนองลูอำเภอสังขระบุรีนะฮะ
แตกตื่นตกใจกับทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะ
มาจากฝั่งเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมา
หลังจากนั้นเกิดเหตุไฟลุกโหมกระหน่ำนะฮะ
ซึ่งคนในฝั่งไทยก็สามารถถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

ได้ทำการเผาสารที่ราชการในเมืองพญาตองซูจำนวนห้าแห่ง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสถานที่ราชการพลเรือน
เช่นที่ดินอำเภอการคมนาคมทหารสื่อสาร
ก็มองเห็นแสงไฟลุกโหมกระหน่ำแบบนี้

เนื่องจากจุดที่เกิดเหตุห่างจากชายแดนไทย
เพียงแค่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ
ทีนี้นายอำเภอสังขบุรีของกาญจนบุรี
ในอำเภอสุธิพรศิวเวทพิกุล
สั่งการให้ประหลัดหัวหน้าฝ่ายป้องกัน

ลงพื้นที่บ้านพระเจดีสามองค์
เพื่อรักษาความปลอดภัยแล้วก็ลาดตระเวนรอบหมู่บ้าน
ร่วมกับทหารตำรวจต่อชด.
ด้านของพันเอกทัศเดชอาบัวรัฐนะฮะ
รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า
ได้สั่งทหารคอยลาดตระเวนรักษาความปลอดภัย
ให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ต่อมามีรายงานว่ามีการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดหนัก

เข้ามายังตลาดอำเภอพญาตองซูของเมียนมา

เห็นแสงเพลิงลุกท่วมสูงกว่าตึกหกชั้น
แล้วก็มีเสียงปืนใหญ่ยังยิงต่อเนื่องตลอดเวลา
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านพระเจดีสามองค์ของกาญจนบุรี
บอกว่าช่วงสามสี่ทุ่มมีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง
ต่อมาก็เห็นไฟลุกไหม้ที่ทำการตมเมืองพญาตองซู
ชาวบ้านฝั่งโน้นยังแจ้งมานะครับว่ามีการปะทะ
และเข้าโจมตีจุดไฟเผาที่ว่าการอำเภอพญาตองซูด้วยนะครับ

ชายแดนอำเภอสังขระบุรีของกาญจนบุรีเปิดเผยนะครับ
บอกว่าการโจมตีของกองกำลังติดอาวุธในครั้งนี้
ที่ตอบโต้กรณีเครื่องบินทหารเมียนมา
ซึ่งอยู่ในรัฐเขตรัฐกะเหลี่ยงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
อันนี้ในฝั่งไทยเองก็ต้องดูแลความปลอดภัย
ของคนไทยและคนที่อยู่ชายแดนไทยเมียนมาอย่างเต็มที่นะฮะ